การที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่บางขันนครศรีธรรมราชนะครับ
อ่ามือยิงก็มามอบตัวแล้วนะฮะ
เมื่อวานนี้เราดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าคนที่ยิงเขาจนเสียชีวิตเนี่ยมามอบตัวแล้วบอกว่าทำไปเพราะป้องกันตัวนะฮะอ่า
นายธรรมเทพรอดคงอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
เป็นลูกชายเจ้าของร้านขายของชำนะฮะ
วันนี้มามอบตัวกับสพบังขันที่นครศรีธรรมราช
หลังจากก่อเหตุใช้ปืนยิงนายสุดรักหนูแดง
อายุสามสิบห้าปีที่บ้านอยู่ใกล้กันจนเสียชีวิตคาร้านของตัวเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
นายธรรมเทพเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยทำไปเพราะป้องกันตัวนะ
เดี๋ยวถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยให้ท่านดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เช้าเมื่อวานนี้นะในร้านขายของชำร้านนี้ครับ
จะเห็นว่านายธรรมเทพเช้าเมื่อวานใส่ชุดสีแดงตรงนี้นะฮะ
เขายืนอยู่ที่ร้านของเขาแล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยคือผู้ตาย
นายสุดรักเขามาตะโกนทวงถามต่อว่า
ว่าไปตั้งปั๊มน้ำแล้วสูบน้ำจากบ่อน้ำในพื้นที่ไร่ของเขาเนี่ย
เมื่อไหร่จะเอาออกแล้วก็ถือมีดวิ่งเข้ามา
นายธรรมเทพบอกว่าตอนนั้นบอกแล้วว่าอย่าเข้ามานะมีปืนนะ
แต่ยังวิ่งเข้ามาอีกก็ยิงใส่สองนัดทีแรกไม่โดนพอจะพุ่งเข้ามาอีกก็เลยยิงซ้ำเข้าไปนะฮะ
เขาก็เลยเสียชีวิตคาร้านส่วนตัวเองก็หลบหนีไป

นายธรรมเทพบอกว่าที่ก่อเหตุเพราะป้องกันตัวเพราะถูกผู้ตายบุกมาถึงในร้าน
แล้วใช้มีดพระวิ่งตรงมาจะทำร้ายเขา
ปืนที่ใช้ก่อเหตุอ้างว่าโยนทิ้งไปแล้วระหว่างทางขณะที่หลบหนีไปตั้งหลักนะ
ก็จำไม่ได้ด้วยว่าโยนทิ้งที่จุดไหน
นายธรรมเทพผู้ต้องหาบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยบุกมาที่ร้านเขาสามครั้งนะครับ
เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุยอมรับว่ามีปากเสียงกันเพราะผู้ตายอยากให้เขารื้อปั๊มน้ำ
ซึ่งตอนนั้นเขากำลังรับซื้อเศษยางพาราอยู่
ก็บอกไปว่าเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะไปรื้อให้ทันที
แต่นายสุดรักก็ไม่ยอมเลยตะโกนโต้เถียงกัน
จากนั้นนายสุดรักที่อยู่ในอาการคลุมคลั่งลักษณะคล้ายเมายาเสพติด
ปรีข้ามถนนมาในมือถือมีดพระมาด้วย
แล้วบุกเข้ามาในร้านเพื่อทำร้ายเขา
เขาพยายามห้ามแล้วยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้ว
แต่ผู้ตายไม่หยุดแล้วยังวิ่งปรีเข้ามาประชิดตัวถึงในร้าน
ก็เลยตัดสินใจยิงใส่ไปสี่ห้านัด
ตอนนั้นไม่รู้ว่ากระสุนถูกหรือเปล่า
ก่อนตัดสินใจให้พ่อพามามอบตัวยืนยันว่าทำไปเพราะป้องกันตัว
ถ้าไม่ยิงป้องกันตัวอาจถูกฟันด้วยมีดพระเสียชีวิตไปแล้วเหมือนกัน
ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับท่านผู้ชมครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ ส่วนนายสุดรักตอนนี้ศพยังรอการชนะสูตรเพิ่มเติมอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็เมื่อห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยพบว่านายสุดรักผู้ตายเคยก่อเหตุใช้มีดพระฟันพี่ชายตัวเองเสียชีวิตมาแล้วนะฮะ
แล้วก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย พ่อของผู้ตายเขาก็ยอมรับเมื่อวานเนี้ย ว่าลูกชายเขาก็มีประวัติเรื่องยาเสพติดแล้วก็ลักษณะของการบำบัดอาการทางจิตประสาทมาก่อน ค่ะ
เพราะว่าเรื่องปั๊มน้ำความจริงแล้วเนี่ยเขาตั้งกันตั้งแต่ห้าปีที่แล้วแล้วแล้วครอบครัวของผู้ตายกับครอบครัวของผู้ต้องหาเขาก็ไม่ได้มีปัญหากัน
อยู่ดีผู้ตายมาทวงว่าจะต้องให้ลื้อให้ได้ให้ออกไปให้ได้